ส่วนที่นครศรีธรรมราชครับนักเรียนชายเรียนอยู่ม หก
ไปเที่ยวผับครับ ไปเที่ยวผับ อืมฮะ
ม มหกสิบแปดใช่ไหมคะ ไปเที่ยวผับได้เหรอ ประมาณนั้นครับไปเที่ยวผับกับเพื่อนแล้ว
ปรากฏว่าจังหวะที่ผับกำลังจะเลิกก็เลยเข้าห้องน้ำ
อะห้องน้ำเสร็จปั๊บเดี๋ยวจะกลับบ้าน ไปเจอคู่อริครับ อืม
ถามเลยนะใช่ไทม์ไหม
พอบอกว่าไม่ใช่ปุ๊บโดนชกโดนต่อย

นึกว่าจบแล้วเพราะมีคนมาห้าม
พอกำลังกลับบ้านระหว่างทางโดนดักแล้วเอาอุปกรณ์อาวุธสำคัญแบบพวกเหล็กขูดชาร์ป
แหลมอะนะ มีดแบบมีดเดือยไก่อะฮะ

อันนี้คือที่บริเวณห้องน้ำแถวผับนะฮะ
และจากจุดนี้พอกำลังจะกลับบ้านไปโดนดักแทงอีกครั้งหนึ่ง

จังหวะนั้นคนเจ็บชื่อว่าน้องทาม

ไทม์เนี่ยเรียนอยู่มหกอายุสิบเจ็ดนะฮะ

พอกันตรงนี้ปุ๊บตรงนู้นหลุดไปแล้วไปฟาดหมัด นั่น

จากฝั่งนู้นนี่ข้ามมาอีกฝั่ง

พยายามจะเข้ามาให้ได้ ครับ โอ้โหนี่สี่นะคะนั่นน่ะ

เนี่ยครับ แล้วนี่ล็อกคอเลยอาจจะ
นี่คือเบาลงแล้วเบาลงแล้ว
ยังเอ้าซัดเข้าหน้าไปอีก

แล้วดูสิครับผู้หญิงที่เข้าห้องน้ำคือตกใจ

ก็ลืมปวดฉี่กันเลยทีเดียวอะค่ะตกใจอะ

จังหวะที่เดินออกไปฮะหลังจากที่เมื่อกี้คือ
ซัดไทม์ไปหลายหมัดมากครับ ค่ะ

นี่เป็นเหตุการณ์จากภาพวงจรปิดนะฮะแถว
แถวห้องน้ำที่ผับแห่งหนึ่ง

ว่าเหตุการณ์นี้มีผู้ชายสี่คนดักรอน้องทาม
อายุสิบเจ็ดคือคนที่ถูกชกเมื่อกี้

นี่นะฮะประมาณสี่คนนะฮะ
ที่รุมใส่ไทม์ไปตามที่เราเห็น

ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังจะโดนหลายหมัด

ตีหนึ่งกว่าครับผับแห่งนี้อยู่ริมถนนสาย

ในพื้นที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราช
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับนี่คือห้องน้ำผับ

แล้วน้องทามอายุเพียงสิบเจ็ด

เนี่ยฮะตีหนึ่งโดนชกตรงนี้

คุณตำรวจช่วยหน่อยมีคนถูกแทง
ตีหนึ่งครึ่งตำรวจรับแจ้งว่า

โดนแทงโดยมีดเดือยไก่และเหล็กขูดชาร์ป
เข้าที่หน้าท้องด้านซ้ายสองแผล

อาการสาหัส กำลังจะขี่รถ
กลับบ้านแล้วมาโดนแทงบริเวณริมถนนสายพัฒนาการคูขวางครับ
คือออกจากผับมาแล้วนะฮะก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับหลังจากที่เห็นว่าโอ้นี่ฮะ
บริเวณด้านหลัง อันนี้คือบริเวณถนนจุดที่เกิดเรื่องครับ
บริเวณนี้มีกล้องวงจรปิดจริงเราก็อยากจะได้หลักฐานเพิ่มเติมนะฮะ
เพื่อตีแผ่ความจริงแต่ว่าไม่สามารถที่จะขอดูภาพได้ ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องติดต่อกับสำนักงานใหญ่ก่อนอะไม่เป็นไร
เราได้คุยกับนายเหมียว อันนี้เป็นชื่อสมมุตินะครับ อายุ สิบหก ปี ค่ะ
เป็นเพื่อนของคนเจ็บ เหมียวบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวของเหมียวและไทม์ก็คือคนที่ถูกแทง
และคนที่ถูกชกนี่นะฮะเหมียวไทม์และเพื่อนอีกคนหนึ่งผู้ชายสามคน
เรียนอยู่ม หก โรงเรียนเดียวกันเป็นโรงเรียนมัธยมที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราช
พากันไปเที่ยวที่ผับ แล้วก็ดื่มกินสังสรรค์โดยที่ไม่ได้มีปัญหาทะเลาะอะไรกับใครในร้าน
อันนี้คือเพื่อนของคนเจ็บเล่านะครับ ผับปิด ถ้าช่วงเวลาก็อย่างที่บอกประมาณสักช่วงตีหนึ่ง
นี่เราจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะฮะ ผับปิดแล้วเนี่ยตัวของเหมียวและไทม์ไปเข้าห้องน้ำ
ปรากฏว่ามีวัยรุ่นอายุมากกว่า แก่กว่าสัก สองสาม ปีฮะอายุประมาณ ยี่สิบ เดินเข้ามาถาม
จังหวะนั้นเข้ามาถามเลยว่าไทม์หรือเปล่าพอบอกไปว่าไม่ใช่
จบปุ๊บ เขาจัดเลยฮะรุมซ้อมทั้งตบหน้าจนหน้าสะบัดแล้วชกแล้วต่อยกันแล้วก็ยังเข้ามา
ตอนนั้นเขาบอกแบบนี้นะฮะว่าฝั่งนู้นเนี่ยพยายามที่จะเอาเหล็กขูดชาร์ปเนี่ย
ขึ้นมาเพื่อจะแทงแล้วนะแต่เพื่อนเข้ามาห้ามได้ คือเอาออกมาแล้วนะครับ
แต่ยังไม่ทันแทงนะเพื่อนเข้ามาห้ามล็อกตัวแล้วก็แยกกันออกไปหลังเกิดเหตุครับ
ตัวของไทม์คนเจ็บแล้วก็เพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านตีหนึ่งผับเลิกแล้วไงฮะ
แล้วก็โดนชกไปแล้วที่หน้าห้องน้ำเอาออกมาขี่มอเตอร์ไซค์ครับจะกลับบ้าน
ไปถึงจุดที่เกิดเหตุ ปรากฏว่าเป็นวัยรุ่นกลุ่มเดิมฮะที่อายุมากกว่า
ประมาณสักยี่สิบที่มาถามว่าไทม์หรือเปล่าพอบอกว่าไม่ใช่แล้วก็ชกเขานั่นแหละฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสามคันทั้งหมดประมาณหกคนปาดหน้าด้วยนะครับ
คราวนี้คือปาดหน้าแล้วตะโกนบอกว่าให้หยุดถ้าไม่หยุดเองตาย
หลังจากนั้นกลุ่มนี้ฮะก็ใช้มีดเหล็กขูดชาร์ปเข้ามาแทงไทม์จนไทม์บาดเจ็บ
แล้วก็พากันหลบหนีไป เพื่อนของไทม์บอกว่าไม่รู้เลยว่ามันมีเรื่องราวอะไรกันมาก่อน
หน้านั้นหรือเปล่าเพราะไม่คุ้นเลยกับอีกฝ่ายหนึ่งจะทะเลาะกันมาก่อนก็ไม่น่าใช่
เพราะไม่คุ้นจริงและที่สำคัญเขางงมากว่าเอ๊ะทำไมพกพาอาวุธไปด้วยล่ะ
คุณไป เที่ยวผับนี่นาตอนที่อยู่หน้าห้องน้ำคุณเอาเหล็กขูดชาร์ปออกมาขู่ อืม
คุณเอามาจากไหนคุณพกติดตัวมาตั้งแต่แรกหรือเปล่า ไม่รู้จริงๆค่ะ
วงกลมสีเหลืองครับอาวุธในมือตอนนั้นที่ถือออกมาเนี่ยนะฮะ
แต่ยังไม่ทันได้จิ้มแทงเข้าไปนะครับ เขางงตรงนี้ด้วยว่าการตรวจสอบความปลอดภัย
คุณผู้ชมดูทันไหมฮะถ้าไม่ทันให้ดูอีกครั้งหนึ่งฮะ ดูนะเนี่ยพอจังหวะที่ฝั่งนู้นเขาตบเสร็จปั๊บ
เห็นไหมอีกคนคือหยิบออกมาแล้วเหมือนจะจิ้มไปเมื่อกี้นี้ฮะแล้วก็มีคนเข้ามาห้าม
แล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นชกแทน เนี่ยฮะจังหวะนี้เห็นไหมอาวุธนั่นน่ะ
โอ้โห นี่คือสิ่งที่เพื่อนของคนเจ็บบอกว่าเอ๊ะมันมีการตรวจบัตรตรวจร่างกาย
ก่อนจะเข้าไปข้างในแล้วนี่นาแล้วอาวุธเหล่านี้มาได้ยังไง
อืม ก็บอกว่ามึงโจทย์ถ้ามึงไม่โจทย์กูยิง
จอดไหม อ่าจากนั้นพอจอดแล้วเขา จอดครับ
เขาก็แทงเลยทีนี้พอลงจากรถแล้วก็แทงเลย
แทงไม่พูดอะไรก่อนไหมครับ แทงใครครับ ใช้อะไรมีอาวุธอะไรบ้างครับ ไม่พูดเลยแทงเลยครับ แทงทามครับ น่า
แต่ถ้าทางมันผมไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรมาก่อนกันไหม
ผมก็ไม่ได้ถามทีครับ ตำรวจในพื้นที่นครศรีธรรมราช
คงต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าข้อมูลที่ ได้มาก็คือ เอ๊ะมีการตรวจบัตรด้วยนะ
ว่ามีการตรวจบัตรตรวจร่างกายคนที่จะเข้าไปเที่ยวในผับแล้ว

ถ้าคุณดูบัตรแล้วทำไมถึงให้คนอายุสิบเจ็ดเข้าไปได้ล่ะครับ
หรือว่าเขาไปเอาบัตรคนอื่นมาปลอมใช้หรือเปล่า

แล้วอาวุธมายังไงเกิดเหตุการณ์ตรงนี้แล้วนี่
โอเคตรงหน้าห้องน้ำอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเลือดตกยางออก

แล้วพอออกจากร้านไปไม่ไกลเนี่ยปรากฏว่าโดนดักแทง
อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบแล้วก็ตามหาตัวฝั่งคนที่ก่อเหตุ
ซึ่งวงจรปิดก็เห็นภาพค่อนข้างชัดนะครับ
คือดูปุ๊บก็เอาจริงคนในพื้นที่คนในย่านนั้นดูรู้อะค่ะว่าคือใครอะ
ก็เชื่อว่าตำรวจคงตามตัวได้ไม่ยากเผลอๆอาจจะจับได้แล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวรอให้ข่าวกับสื่อมวลชนอีกทีหรือเปล่า

แม่บอกว่าเท่าที่คุยกับเพื่อนของลูกนะที่ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย
ไม่ได้บอกว่ามีปัญหาอะไรกับใครนะ
แล้วจู่ลูกแม่มาถูกทำร้ายเนี่ยสงสัยอีกฝั่งหนึ่งอะ
เขาคิดจะเอาลูกแม่ตายเลยหรือเปล่าเนี่ย

อยากให้ตำรวจจับกลุ่มคนที่ก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว

ข้อมูลตรงนี้สำคัญมากครับ แม่บอกว่าจุดที่โดนมีดจิ้มแทงเข้ามา ค่ะ

จุดนั้นเนี่ย มันมีจุดสำคัญคือม้ามฮะ
ม้ามโดนจิ้มเข้าไปด้วยแล้ว

โอ้โฮ แม่บอกแบบนี้ครับ
ทำไมถึงต้องถึงคุณทำอย่างเงี้ยหมายถึงว่าคุณจะเอาชีวิตลูกเลยนะมันไม่ใช่แค่ว่าเออทะเลาะวิวาทนะมันไม่ใช่แค่การชกต่อยธรรมดาแต่คุณตั้งใจที่จะฆ่าลูกเราเลยอะ คุณมีเรื่องอะไรบาดหมางอะไรเจ็บแค้นอะไรขนาดนั้น
คุณถึงแบบลุมแทงเลยนะคะสองคนคนไม่มีทางสู้อะมันไม่ใช่คนไม่มีทางสู้คือคนโดนลุมอะมันมันมันสาหัสขนาดไหนอะมัน คุณมากันเจ็ดแปดคนแต่ว่าน้องเพื่อนกันแค่สามคนอะคุณแค่ชกคุณแค่ตีแบบ คุณยังไม่สาแก่ใจ
นี่คือคำถามของแม่ครับต้องเอากันถึงขั้นแบบว่าจะให้ลูกแม่ตายเลยเหรอเนี่ย
ทางคดีตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชอยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนนะครับ
เพื่อเร่งตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ปมเหตุทั้งหมดเกิดจากอะไรคนก่อเหตุมีใครบ้างและเกี่ยวข้องกันยังไง
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะฮะ
ระหว่างนี้ถ้าคุณแม่รู้สึกไม่ปลอดภัยก็อาจจะต้องไปบอกตำรวจนะ
เพื่อขอให้คุ้มครองความปลอดภัยถ้าเกิดว่าเขานั้นจะมาเล่นงานคุณแม่ด้วย
อันนี้ก็ต้องเซฟด้วยนะฮะ